สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
ครับภาพความแปรปวนลักษณะอากาศที่ชมไปเมื่อสักครู่นี้นั้น
เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่สร้างความเสียหายในหลายจุดหลายพื้นที่
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
และนี่แหละครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัย
หนึ่งเรื่องราวที่เรายังคงต้องจับตากันต่อไป
โดยเฉพาะหลังกลางสัปดาห์นี้ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนและอุนะครับ
จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีภาพรวมทั่วไทยนั้น
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ที่ร้อนแบบนี้เพราะว่ามีหลายปัจจัยเหลือเกินนะครับที่มาเติมเต็มอุณหภูมิความร้อนในเมืองไทยของเรา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องมาจากความร้อน
หรือว่าหย่อมความร้อนที่ยังคงปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยยาวนานต่อเนื่อง
จึงทำให้เกิดความร้อนสะสมในหลายพื้นที่
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับตอนนี้เองยังอยู่ในห่วงระยะเวลาที่ดวงอาทิตย์นั้นมีการเคลื่อนที่มาตั้งฉากเหนือเมืองไทยของเรานะครับ
วันนี้ก็ไปตั้งฉากที่บริเวณจังหวัดอุดรธานี
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับยังพบว่ามีปัจจัยอย่างกระแสลมครับที่คอยหอบเอาความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงจากทะเลพัดเข้ามาเติมเต็มความร้อนในเมืองของเรา
จึงทำให้อากาศในช่วงเช้าช่วงหัวข้ามนั้นร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ
กระแสลมที่ว่านี้ทิศทางแรกครับเป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้รวมไปถึงอ่าวไทยพัดเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
ภาคกลางตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
อีกหนึ่งทิศทางนะครับเป็นกระแสลมจากทิศตะวันตก
อบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
สิ่งที่น่าสนใจก็คือในวันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ครับจะพบการพัดสอบของกระแสลม
การพัดสอบก็คือการที่มีกระแสลมสองทิศทางนั้นเคลื่อนที่มาปะทะกันนะครับ
เป็นกระแสลมที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับเคลื่อนที่มาปะทะเข้ากับกระแสลมใต้
จุดที่มีการประทะกันก็สามารถให้จะเหนียวนำทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
นี่คือในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบห้า นะครับบริเวณที่จะได้รับผลกระทบก็คือในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนอกจากนี้เองในช่วงสุดสัปดาห์ครับจากการตรวจสอบ
จากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีมีแนวโน้มนะครับว่าจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมา หากคุณผู้ชมเห็นกราฟิกตรงนี้จะสังเกตว่าสีฟ้าๆเนี่ยนะครับจะมีการแผ่ลงมาบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามประเทศลาวนะครับ
นั่นก็หมายความว่าการแผลลงมาครั้งนี้ก็จะมาปะทะเข้ากับอากาศร้อนที่ปกคลุมอยู่แต่เดิม
เหนียวนำทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้
ดังนั้นสุดสัปดาห์ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวต้องตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเมืองไทยที่เราจะต้องตรวจสอบแล้วก็เฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่องที่สำคัญครับ
ระยะนี้ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ติดตามประกาศจากทางราชการด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยที่นำมาฝากให้กับคุณผู้ชมในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ